ซึ่งก็ยังบอกนะคะว่าแผนการเดินทางจะยังคงใช้แผนการเดินทางเดิม
แม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนเรื่องพายุค่ะ
เมื่อเวลาตอนประมาณเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะ
นักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชของทีมชาติไทยค่ะเดินทางไปถึงท่าอากาศยานในกรุงมะนิลา
เพื่อที่เตรียมจะเดินทางต่อไปยังเมืองบาโคลอสนะคะตามแผนเดิม
แม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนนะคะว่าพายุทรจีค่ะกำลังจะขึ้นฝั่งในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก่อนในกรอสที่ตั้งของเมืองบาโคลอทและก็สนามปานาอัดที่จะใช้แข่งขัน
ซึ่งอาจส่งผลให้มีลมแรงแล้วก็ฝนตกอย่างหนักจนกระทบต่อการเดินทางแล้วก็เกมการแข่งขันด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะพายุโทราจีก็เพิ่งจะถล่มทางตอนกลางของประเทศเวียดนาม ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ คนด้วยกันนะคะ
แต่ทีมงานที่เดินทางไปพร้อมกับนักเตะทีมชาติไทยก็รายงานนะคะว่าสภาพอากาศในกรุงมะนิลายังคงแจ่มใสไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
และก็ยังไม่มีการยกเลิกเที่ยวบินด้วยนะคะ
ซึ่งหากว่าสภาพอากาศไม่แปรปรวนนักเตะทีมชาติไทยก็จะลงฝึกซ้อมในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
โดยโปรแกรมอีกสองนัดของนักเตะทีมชาติไทยในกลุ่ม บี นะคะ
วันพรุ่งนี้ค่ะก็จะเยือนฟิลิปปินส์นะคะแข่งขันเวลาหกโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย
และเกมนัดสุดท้ายค่ะจะกลับมาเล่นในบ้านที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
พฤศจิกายนเจอกับสิงคโปร์ค่ะ